และเจาะประเด็นค่ำคืนนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะลึกมาไขปริศนาเรื่องของ
เรื่องนี้มีการพูดถึงกันมากในช่วงที่ผ่านมาครับ
ตั้งแต่ที่มีบอลลูนสอดแนมของจีนลุกล้ำน่านฟ้ามาที่น่านฟ้าของสหรัฐจนถูกยิงตกไป
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็มีวัตถุปริศนาโผล่ขึ้นมาบนท้องฟ้าครับ แล้วมีคนถ่ายได้มากมาย
ถึงแม้จะไม่มีการยืนยันว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่าหรือเป็นคนสร้างขึ้นมา
แต่หลายคนบอกว่าวัตถุปริศนาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมหรือว่าทรงแปดเหลี่ยม
มีคำถามมากมายครับแต่คนที่เขาเชื่อเรื่องนี้เขาก็เชื่อหมดใจ
ว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นยานบินเป็นมนุษย์อวกาศ
แต่คนที่เขาไม่เชื่อเขาก็พยายามหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาหักล้าง
เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรไปเจาะลึกประเด็นร้อนกับเรื่องนี้พร้อมกันครับ
คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อหาเหตุผลมาหักล้าง
ในช่วงนี้ที่เริ่มพูดถึงกันมากมีเหตุมาจากสหรัฐยิงบอลลูนของจีน
ตกนอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
เรื่องบอลลูนพอฟังขึ้นแต่หลังจากนั้นมีวัตถุปริศนาโผล่จากฟากฟ้าอีกหลายครั้งหลายครา
กุมภาพันธ์เครื่องบินรบสหรัฐยิงวัตถุปริศนาอีกชิ้นทางตอนเหนือของ阿拉สกา
มีขนาดเท่ารถยนต์คันเล็กไม่น่าจะมีระบบขับเคลื่อนหรือระบบควบคุม
ที่บินอยู่เหนือเมืองยูคอนของแคนาดา วัตถุดังกล่าวมีขนาดเท่ากับรถโฟล์ก
กุมภาพันธ์ประธานาธิบดีโจไบเดนสั่งเครื่องบินรบสหรัฐ
ยิงวัตถุปริศนาอีกหนึ่งชิ้นเหนือทะเลสาบฮูลอน วัตถุดังกล่าวเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม
โดยมีเชือกห้อยระยงระยางทุกเหตุการณ์ถูกขนานนามว่านี่อาจเป็นจานบิน
เรื่องของบอลลูนจีนมีข้อมูลค่อนข้างชัด
ส่วนวัตถุปริศนาชิ้นที่สองชิ้นที่สามกำลังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ว่าคืออะไรกันแน่
มีแต่ทางเพนตากอนออกมาระบุว่าวัตถุทั้งสามไม่น่าจะเกี่ยวข้องใดกับทางการจีน
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบอีกครั้ง
จากอเมริกาข้ามโลกมาที่ไทยกันบ้าง หลังจากข่าวลือจานบินปรากฏที่เมืองมะกัน
ก็มีหนุ่มขอนแก่นเจอวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าโดยพลัน
นิติวัฒน์แดงน้อยเป็นคนถ่ายภาพวัตถุปริศนาเอาไว้ได้เมื่อเย็นวันที่สามกุมภาพันธ์
แต่มันมีรูปทรงเหลี่ยมลอยเคลื่อนไปอีกฝั่งช้าๆประมาณห้านาทีก็ลับสายตาไป
หากพูดถึงจานบินคงหนีไม่พ้นกูรูจานบินเมืองไทยอย่างพีททองเจือ
นักแสดงหนุ่มที่เชื่อว่ามีจริงอย่างสนิทใจ
เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวอยู่กับเรามาตลอดแต่เราไม่รู้กันเอง
ที่มีไม่มีเห็นไม่เห็นใช่ไม่ใช่มันจบแล้ว
บรรทัศน์สุดท้ายของเจาะลึกประเด็นร้อน
ต้องอาศัยการศึกษาวิจัยและการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์
เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าจานบินมีจริง
หรือเป็นเพียงเรื่องมโนของชาวโลกที่ดูหนังมากเกินไป
เพราะตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐานชนิดตัวจริงเสียงจริง
เรื่องของจานบินก็ยังคงเป็นหนังม้วนยาวที่เถียงกันไม่จบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน